ส่วนกรณีที่บอร์ดบริหารวันแชมเปี้ยนชิพนะครับมีมติให้เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่
ทำการรีแมชกับจอร์จิโอเปโตรเซียนแชมป์เควันสองสมัยชาวอิตาลี
หลังจากเพชรมรกฏทำผิดกติกาการตีเข่าในการแข่งขันรอบ แปด คนของศึกคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปี
รุ่นเฟเธอร์เวทที่สิงคโปร์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดเสียโบ๊ทคุณนัทเดชวชิระรัตนวงศ์หัวหน้าคณะและผู้จัดการของเพชรยินดี
ตัดสินใจให้เพชรมรกฏถอนตัวจากการชกในครั้งนี้แล้วนะครับผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
พร้อมบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดของนักมวย แต่เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งของ วัน แชมเปี้ยนชิพ ที่ไม่ชัดเจน
และการตัดสินไฟล์นั้นได้สิ้นสุดลงไปแล้ว เพชรมรกตควรจะได้เข้าไปในรอบรองชนะเลิศตามสิทธิ์ที่พึงจะได้รับ
พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจและขอโทษอีกครั้งที่ทำให้คนไทยทุกคนต้องผิดหวังนะครับ